ถ้าหากว่าเราไปตรวจสอบดูบริเวณตามแนวชายแดนภาคตะวันออกของประเทศไทย
ก็จะมีทั้งการทำธุรกิจที่ถูกกฎหมาย
และบางส่วนนะครับจะมีธุรกิจสีมืดมืดสีเทาๆ ปะปนผสมอยู่ด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือ การลักลอบนำเข้าข้าวจากเพื่อนบ้าน
มาสวมสิทธิ์เป็นข้าวของไทยครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
และเปิดโปรงพฤติกรรมความผิดที่เกิดขึ้นนี้

แต่ในปีนี้พบว่าบนพื้นที่กว่า แปดแสน ไร่
ที่เคยเป็นทุ่งนากลายเป็นทุ่งย่าร้าง
เพราะฤดูแล้งปีนี้สาหัสกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ทีมข่าวลงพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสาแก้ว
หลังได้รับบ่อแสและคำร้องเรียนว่า
มีขบวนการลักลอบขนข้าวเถื่อน
โดยใช้ถนนศรีเพลซึ่งเป็นถนนยุทธศาสตร์
กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชา

เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อได้พบกับชายคนหนึ่ง
ซึ่งอ้างว่าสามารถติดต่อกับนายหน้าค้าข้าวเถื่อน
จากประเทศกัมพูชาได้
มันมีทั้งข้าวเปลือกข้าวสาร

สั่งข้าวสารก็ได้ข้าวสารสั่งข้าวเปลือกมาข้าวเปลือก
คือหนูคือหนูก็ต้องกังวลว่าทางเราจะเป็นคนเคลียร์หรือว่าทางเขาจะเป็นคนเคลียร์
มีกระดาษไหมพี่ มัน

เอาสินค้าเราก็ต้องมีรถมา มารับของ

เพราะว่าเราต้องการเนี่ย
เอาเท่าไหร่ล่ะเอากี่ตันเอากี่เทรลเลอร์ กี่รถพ่วงล่ะ
ก็คุยกันไปคุยกันไปว่า ก็จะมีเส้นทางเขาอนุญาต

พาเราไปยังโกดังแห่งหนึ่ง

ตายทั้งขึ้นทั้งร่องเลย จ้ะ แล้ว
หรือบางทีเขาก็เอาไปขายปีกแข่งกับข้าวไทย

สิบห้า สิบหกก็พวกขายปลีกก็ขายยี่สิบห้าได้

ในอดีตเคยเป็นหนึ่งในขบวนการ

แต่ปัจจุบันลักษณะการค้าข้าว

หอมมะลิตอนนี้ไม่มีเข้าเขมรอย่างเดียว

แต่หมายถึงว่าของไทยเราเขตนี้ซื้อได้เท่าไหร่ก็ไปเขมรหมด
ทีมข่าวไม่สามารถปักใจเชื่อข้อมูลที่ได้รับในทันที
เนื่องจากมีความขัดแย้งกับเบาะแสคำร้องเรียน
จึงเฝ้าติดตามพฤติกรรมของขบวนการ
ที่เชื่อว่าน่าจะลักลอบขนข้าวเถื่อนนี้ต่อ
ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน